ส่วนในคดียักยอกทรัพย์สากลเครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ก็มีความคืบหน้าไปอีกระดับนะครับ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้
ขณะที่การเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเพื่อจับตัวพระธรรมชโย
ก็คาดว่าจะมีการเรียกประชุมเพื่อขอหมายค้นในเร็วนี้นะครับ
นายขจรศักดิ์พุทธานุภาพอายการพิเศษฝ่ายการสอบสวน
คาดว่าเร็วนี้จะมีการเรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวน
ในการขออนุมัติศาลออกหมายค้นวัดพระธรรมกาย
เพื่อเข้าไปจับตัวพระเทพยานมหาหมุณี
หรือว่าพระธรรมชโยผู้ต้องหาในความผิด
สมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินแล้วก็รับของโจร
จากเจ้าหน้าที่รัฐต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ซึ่งก็เห็นว่าการเข้าค้นครั้งต่อไปน่าจะใช้เวลา สอง วัน
เพื่อเคลียร์สถานที่โดยเฉพาะเรื่องสิทธิ์วัดพระธรรมกาย
ที่จะเข้าไปปฏิบัติธรรมเพื่อให้การดำเนินการ
ตามหมายค้นสามารถกระทำได้
ขณะเดียวกันก็ยอมรับนะครับว่าหลังมีการแต่งตั้ง
พระราชภาวนาจารย์หรือพระพระเด็จทัตชีโว
รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายรักษาการ
แทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ก็อาจจะทำให้การเข้าหมายค้นวัด
เป็นครั้งที่สองมีความสะดวกมากขึ้น
เพราะว่ามีผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสอย่างชัดเจน

ผู้บัญชาการสำนักคดีอาญาพิเศษ๓

ของนายสุภาชัยศรีสุภาอักษร
อดีตประธานสหกรณ์นะครับว่าผู้ต้องหาที่เหลือ
ทยอยเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนแล้ว
โดยทุกคนถูกตั้งข้อหาฐานยักยอกทรัพย์สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์